ไปดูแก๊งกลัวผีที่ไม่กลัวผีหรอก
บุกสุสานไปไปไปมาคำว่าแก๊งกลัวผี
ไม่ได้กลัวผีแต่กลัวคดีมากกว่าครับ
ขนาดไหนย้อนไปดูตอนที่ผีดึงเสื้อเขา
อันนี้คือโอบิตะฮะโอบิตะคือคนที่ท้าลองผีแล้วโดนผีดึงเสื้อ

โดนผีดึงเสื้อจากนั้นวิ่งมาหาพี่แอด
พี่แอดระหว่างคุยกันสอบถามถ่ายอยู่
เฮ้ยทำไมอยู่ดีวิ่งมาขนาดนั้นเจอผีดึงไหล่อีกที
เหตุการณ์นี้เนี่ย ใส่เกียร์ถอยเลยหลังจากโดนผีดึงไหล่ใส่เกียร์ถอย
คลิปดังกล่าวนี้ สี่ วันเองนะ สี่ ล้านคนน่ะ
ที่เข้าไปดูฮะสี่วันสี่ล้านวิวแล้ว
ไปไปมาเจ้าของสถานที่ไม่ใช่เจ้าที่แล้วนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับผีแล้วนะเจ้าของสถานที่เจ้าของสุสานเขาไม่ยอม
เพราะมาบุกลองของโดยไม่ได้มีการขออนุญาต
จะมีการแจ้งความเอาผิดดำเนินคดี
สุดท้ายแล้วแก๊งกลัวผีที่ชื่อเพจเขา
กลัวผีเขาไม่ได้กลัวผีแต่กลัวคดีมากกว่า
พากันมาขอขมาขอขมาเจ้าของสถานที่ฮะ
มาพร้อมกันเลยคุณพ่อของหนึ่งในสาม

ประธานมูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่ง

ประธานมูลนิธิท่านก็เมตตาใจดีเหลือเกิน
เห็นว่าแก๊งกลัวผีเนี่ยสำนึกผิดแล้วก็เลยไม่เอาความ
แต่อย่าอีกนะอย่าทำอีก
แก๊งกลัวผีด้วยและกลุ่มอื่นด้วย
อย่าเอาเยี่ยงอย่างเป็นอันขาดเอาจบไป
คดีไม่มีปัญหาเพราะว่าทางประธานมูลนิธิเขาไม่ได้เอาถือโทษโกรธฮะ
ส่วนเหตุการณ์ผีดึงเสื้อผีกระชากไหล่

ไม่ตอบอะไม่ยอมตอบกับเรื่องราวเรื่องนี้เดี๋ยวฟังเสียงฮะ ขอบคุณทางท่านประธานนะครับทางมูลนิธิแล้วก็ฝ่ายกฎหมายที่มีความเมตตาที่ว่าให้เรามาชี้แจงมาขอขมาในวันนี้ ก็อยากเน้นย้ำนะครับว่าจริงๆคลิปนี้มันเป็น
ที่เพื่อความบันเทิงนะครับ ดูตั้งแต่ต้นรายการแล้วเราบอกว่ารายการนี้ทำเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับรับชมนั้นดูเพื่อความบันเทิงเป็นหลักครับ แต่ไม่ได้ตอบคำถาม ถ้าถามมันไม่ตรงคำตอบด้วย อ่า
ก็อยากจะตอบแบบนี้ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ต้นคลิปเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเนี่ยโปรดชมด้วยความบันเทิงเท่านั้น
และก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ออสไม่เว้นจะเป็นหมอปลา
ไม่ว่าจะเป็นนักมายกลเขาพูดตรงกัน
เฟค เมค สร้างกันเองทั้งสิ้นกับเหตุการณ์นี้นะครับ
และนอกจากมีการขอขมาเจ้าของสถานที่จริง

กับพูดผีที่อยู่ในย่านนี้ด้วย
ผีครับ เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะคะ